เรื่องของไฟไหม้เพลิงไหม้ต้องระวังในช่วงนี้
เพลิงไหม้ล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงสิบโมงเช้า

อยู่ที่ซอยมัศยิตสวนพลูเทิดไทยเก้าแขวงบางยี่เรือค่ะ
คือมันโหมไหม้แล้วก็ลามไปเร็วเลย
คือบ้านติดติดกันไงฮะเป็นชุมชนนะคะ
แล้วก็เป็นบ้านทรงไทยเป็นไม้เก่าปลูกติดกันหลายหลัง
แบบหลังคาชนกันอะ มันก็เลยลามไปง่ายนะคะ
หลังนี้ก็ลามไปหลังนี้ต่อได้ง่ายนะคะ
แล้วก็อุปสรรคสำคัญที่ทำให้เข้าไปควบคุมเพลิง
ได้ค่อนข้างลำบากมันมีเยอะ
คลองระบายน้ำในชุมชนก็ไม่มีน้ำ
ปลาปลาหัวแดงที่ในชุมชนเขาจะต้องมีเนี่ย
ของการประปาที่เตรียมไว้เอาไว้จ่ายจ่ายดับเพลิงก็ไม่มี
อ้าวทำไมอะ ไม่มีคือมันอาจจะเป็นเพราะว่า
ลักษณะการติดตั้งมันทำได้ยากอะนะคะ
ก็ต้องแก้ปัญหาไปเปิดท่อระบายน้ำ

เอาน้ำจากท่อน้ำทิ้งมาดับไฟค่ะ
คือค่อนข้างจะยากเลยทีเดียว

มันมีมากกว่าปัจจัยที่จะดับไฟนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอาสาสมัคร
ต้องใช้วิธีหาบเอาเครื่องหาบมา
แล้วก็หาบน้ำเข้ามาดับไฟค่ะ

ชั่วโมงกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ

เขาเล่าว่าต้นเพลิงมาจากหลังบ้านของเขาค่ะ

ยังมีลมพัดมาทางบ้านของตัวเอง

เหนือลมพัดช่วงนี้พัดมานี่
อ๋อ ถึงได้กินตรงนี้หมดเลย อืม แล้วด้านนู้นก็ไปกินด้านนู้น อืม

ไฟก็มาลามมาด้านด้านนี้แล้วแล้วไอ้ตอน
ตอนเกิดเหตุนี้ไม่มีใครไม่มีใครอยู่บ้าน
ครับผมก็ไม่ได้อยู่

แล้วบ้านต้นเพลิงนี้เกิดจากเกิดจากเลขไหน
ตอนนี้ก็ยังคือดับเพลิงได้แล้ว
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่ามันเกิดจากอะไร
เดี๋ยวคงต้องรอตรวจสอบความเสียหายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ความเสียหายที่เห็นเนี่ยน่าจะมีบ้านโดนเผาเกินสิบห้าหลังคาเรือนนะคะ
แล้วแต่ละหลังโหเสียดายเป็นเป็นบ้านไม้เก่าทั้งนั้นเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
แต่ว่ามีคนบาดเจ็บหนึ่งคนเป็นเจ้าหน้าที่อาสานะคะเป็นเจ้าหน้าที่อาสานะคะ
ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยก็จะต้องถูกนำส่งโรงพยาบาล

แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องปิดกั้นจุดเกิดเหตุเอาไว้เพื่อป้องกันอันตราย
แล้วก็กั้นผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ค่ะ